ซื้อของออนไลน์เนี่ยถ้าเป็นมืออาชีพหน่อยเนี่ย
อย่างน้ำแข็งเนี่ยนะฮะคือเขาซื้อเยอะ
แล้วก็บางทีต้องต้องแกะที่สถานีเพราะพี่ผู้ชายไม่รู้นะ

เออเอออย่าไปเมาส์เยอะอย่าไปเมาส์เยอะ

ใช่มืออาชีพเวลาแกะเธอถ่ายคลิปหน่อย
เพราะว่าเดี๋ยวมีปัญหามีปัญหาแล้วแล้วเดี๋ยวจะได้เคลม
ปรากฏว่าโอ้โหของมาตรงปกเลย
โอ๊ยฉันดีใจมากเลยน้ำแข็งลองเท้าฉันตรงปก
พี่เหมียวเหมือนมันแกล้งอะ ไม่น่าบอกว่าให้ถ่ายวิ
ดีโอเลยงูเนี่ย
ขึ้นมามือพี่เหมียว นั่นหาเลขกัน
อีกแล้ว โอ้ยฉันดีใจมากเลยน้ำแข็ง

ทำเป็นเล่นนะฮะงูดินเนี่ยเขาบอกมันมีพิษเหมือนงูเห่านะ

จริงไหมใครมีใครมีความรู้เชิงลึกเรื่องงูดิน
นะครับแต่ผมก็ไม่เอาคนนึงแหละต่อให้มันเป็นตัวเล็กตัวใหญ่อะ
คือไม่รู้ว่างูมันเข้าไปตั้งแต่ตอนแพ็คของหรือว่ามาอยู่ตอนตอนอยู่โกดังอะ
ตอนที่เขาจะคัดแยกของมาส่งเราขณะที่เพื่อนบางคนนะไม่ลืมไม่ลืม
ทำไมไม่ลืมอะไรอะ ก็เจองูแล้วอะไม่เข้าใจไม่เข้าใจ
อันนี้นี่ รองเท้า ไม่เข้าใจ อันนี้ก็เอาเหรอ
ที่เขาถามเบอร์รองเท้ากันนี่ถามแบบนี้ใช่ไหมดอม
เบอร์สามสิบหกครับนะฮะ ยังไม่หมดแค่นั้นนะพี่เบิร์ต
คนไปคอมเมนต์ถามเขาบอกว่ารองเท้าเบอร์สามหกคนสั่งอายุสามสิบย่างสาม
วันที่เปิดคือวันที่สามสิบ ค่ะ รวยรวยรวยรวย มาหมดเลยจ้า โอ้ โห
มีคนบางคนบอกว่างูห้ารองเท้าเจ็ด
งู ห้ายัง ไงวะ เออ แล้วรองเท้าเจ็ด ยังไง เราเราก็ประสบการณ์น้อยอะเนาะพี่เหมียว เหมือนมาแกล้ง อะ ไม่น่าบอกว่าให้ถ่าย วิดีโอเลย เออ แล้ว รองเท้าเจ็ดมัน เจ็ดยังไง
หรือเปล่า อ้าว เธอนี่ advance จริงๆ
เลขเจ็ดเวลากลับด้านมันก็เป็นรองเท้าส้นสูงแบบนี้

นอกจากคุณจะต้องถ่ายคลิปแล้ว
คุณต้องระวังของที่จะมากับ

แม้ว่าคุณจะดีใจจังหวะนั้นตรงปกนะฮะ